คุณผู้ชมจำคุณยุ้ยที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ได้ไหมคะ

แล้วก็มีเงื่อนไขโอ้โหสิบข้อ

แล้วที่เราเราแหละเราก็สงสัยว่าโอ้โหคุณยุ้ยเงื่อนไขไอ้สิบข้อเนี่ยนะ
มันจะมีเหรอผู้ชายแบบนี้นึกออกป่ะมันมันยาก
เธอเพิ่มเงื่อนไขเหรอห้ามเป็นโควิดอะไรอย่างนี้
เธอบอกว่าเธอมีผู้ชายเธอมีแฟนแล้ว

เงื่อนไขที่ว่าเข้าเงื่อนไขตั้งเกือบครบอะเกือบครบสิบข้อ
แต่ยังขาดอยู่บางข้อเธอบอกว่าต้องรอหลังโควิด

เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะว่าเออมีผู้ชายแบบเข้าเงื่อนไขเธอแบบครบหลายข้อขนาดนี้

ใช่เขามีผู้ชายเป็นของตัวเองมีหนุ่มมาแล้ว

คุณนัญชวินกิติวรสวัสดิ์หรือคุณยุ้ยค่ะ

ปลายปีที่แล้วเธอโพสต์เฟซบุ๊คประกาศหาแฟนคุณสมบัติสิบข้อ

คือเธอมาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราถึงไทยรัฐทีวีเลยนะ

แล้วเธอกลายเป็นคนดังชั่วข้ามคืนเลยนะ

คุณผู้ชมคะเธอบอกว่าพอโพสต์เสร็จแล้วเนี่ยนะ ก็มีคนติดต่อไปเหมือนกันนะ

แล้วคนก็แซวอะโอ้โหดังใหญ่เลยนะตั้งแต่โพสต์เฟซบุ๊กอะไรอย่างนี้

ผ่านมาจนถึงเดือนเมษายนเดือนนี้เธอบอกว่ามีเน็ตไอดอลผู้ชายคนหนึ่ง

ดังในโลกโซเชียลเลยยอดติดตามเป็นล้านหนึ่งล้านสามแสนคน

ชื่อนายพานุพงศ์น้อยวันหรืออันก็ประกาศสถานะคบหากับคุณยุ้ย

เฟซบุ๊กเมื่อหนึ่งเมษายนที่ผ่านมาอ้าวคุณยุ้ยมีแฟนแล้ว

คนก็เลยสงสัยหนึ่งเมษายนมันวันโกหกไง
เรื่องจริงหรือเปล่า สุดท้ายเนี่ยนะคะคุณยุ้ยโพสต์ข้อความเอาไว้แบบนี้ค่ะ
อย่าลืมกฎสิบข้อนะคะแฟนไม่ว่ารักนี้จะยาวนานหรือไม่
ยุ้ยก็ได้พบคนคนนั้นจนเจอแล้วก็แท็กชื่อผู้ชายนะ
แล้วเธอก็เลยย้อนคุณสมบัติสิบข้ออีกรอบหนึ่ง
แล้วก็มีวงเล็บต่อท้ายเอาไว้ในแต่ละข้อว่า
พี่อันทำได้คือแฟนเธอทำได้อะทำได้ตั้งเจ็ดข้อคุณผู้ชม
มาดูสิบข้อที่ว่านี้ที่หลายคนสงสัยว่าโอ้ยคุณยุ้ยมันจะมีเหรอผู้ชายแบบนี้
ข้อแรกนะคะเธอบอกว่าเธอชอบถ่ายรูป ชอบไปเที่ยวร้านกาแฟสวย ครับ
ดังนั้นต้องถ่ายรูปเก่งเธอก็วงเล็บว่าพี่อันทำได้
ข้อสองยุ้ยชอบแต่งตัวโป๊บ้างเรียบร้อยบ้างแต่ตามการละเทศะ
ดังนั้นเราจะไม่ทะเลาะกันเรื่องนี้และพี่ต้องจ่ายเงินทุกครั้งเวลายุ้ยช้อปปิ้ง
ข้อนี้วงเล็บเอาไว้ว่าพี่อันก็ทำได้
เงื่อนไขข้อสาม ยุ้ยชอบผู้ชายสะอาดสะอ้านเก่งเนี๊ยบพูดเพราะมีสมองเอาใจเก่ง ครับ
วงเล็บพี่อันทำได้ผ่านไปสามข้อนะคะ
ครบเงื่อนไขไปสามแล้วเงื่อนไขข้อที่สี่เดือนหนึ่งอย่างน้อยเราต้องออกต่างจังหวัดหนึ่งครั้ง
และในหนึ่งปีเราต้องไปต่างประเทศหนึ่งครั้งและพี่ต้องออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด
อันนี้วงเล็บรอโควิดหายก่อนเพราะว่าไปเที่ยวไม่ได้ไงตอนนี้ต้องอยู่บ้านไปต่างประเทศไม่ได้
ตอนนี้ยังทำไม่ได้ อืม อันนี้ข้อนี้ยังไม่ได้
ข้อที่ห้าค่ะในแต่ละเดือนพี่ต้องส่งเสียเลี้ยงดูไม่ต่ำกว่าสี่หมื่น
เออทำได้ไหม ราคานี้ไม่รวมเสื้อผ้าหน้าผมของขวัญงานเทศกาลต่าง
อกไม้ไว้สำหรับสร้างภาพว่าแฟนรักอันนี้ขาดไม่ได้
คุณภาคภูมิครับพี่อันทำได้อ๋อเหรอฮะ
พี่อุ๋ยทำได้ไหมคะ ให้พี่อันไปก่อนฮะ
พี่อุ๋ยก็ต้องได้ โอ้โห นี่เขมสอน สี่หมื่นเนี่ยไม่รวมอย่างอื่นนะ
ใช่ อืมอันนี้พี่อันทำได้ค่ะอ่าครับ
ข้อหกค่ะ วันสำคัญต่างๆในแต่ละปีเนี่ยพี่ต้องชวน ครับ

เพราะว่าต้องสร้างภาพว่ารักแฟนเขาจะได้รู้ว่าแฟนน่ารัก
ข้อนี้วงเล็บเอาไว้ว่ารอโควิดหายก่อน อ๋อยังไปไหนไม่ได้
ถูกต้องข้อเจ็ดยุ้ยทำกับข้าวเป็นแต่ขี้เกียจ
ดังนั้นพี่ต้องทำอาหารอร่อยและกินง่ายอยู่ง่ายวงเล็บพี่อันทำได้
ข้อแปดเวลาโทรไปหาต้องวีดีโอคอลได้ทุกครั้งโดยไม่มียกเว้น
ประชุมอยู่ก็ต้องเปิดให้ได้ยินเสียงเดี๋ยววางเองพี่อันทำได้
อันนี้พี่อุ๋ยไม่รู้จะทำให้ไหม วีดีโอคอลทุกครั้ง

ข้อเก้าต้องโทรหายุ้ยแสดงความจริงใจด้วยการบอกรัก
เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอย่างน้อยสี่เวลาเราจะได้รักกันมากขึ้น

ครับ อ่า ยุ้ยชอบกินไอติม อันนี้
ไม่รู้ว่าเรื่องไอ้ตรงไอติมอะไรของเขาอะครับเขาก็วงเล็บว่ายังไม่ได้
ว่าทำได้หรือไม่ได้ ยุ้ยชอบเป็นไอติม ที่ควรทราบว่าต้องทำอย่างไรกับไอติม และยุ้ยคิดว่าตัวเองเป็น เออถ้าเป็นไอติมขออภัย ขออภัย
อ่าตรงเนี้ยไม่มันก็ไม่เกี่ยวกับโควิด
อันนี้ไม่รู้ แต่ คุณยุ้ยเขาบอกว่ายังไม่ได้ลองกันเลย
ก็ไม่รู้แหละ อันนี้เขาจะอาจจะเป็นเรื่องเชิงผู้ใหญ่
จะแต่งงงแต่งงานอะไรกันไปเนี่ยนะแต่เอาเป็นว่า

คุณยุ้ยเขาเจอชายหนุ่มมีแฟนแล้ว
คุณยุ้ยเคยโพสต์เอาไว้และหลายคนเคยสงสัยว่า
มันจะมีเหรอไม่มีหรอกผู้ชายแบบนี้
สุดท้ายเออมีอะไรแบบนี้แค่นั้นแหละเล่าให้ฟัง

คือที่โพสต์ไปเนี่ยความจริงไม่ได้ว่าตั้งใจต้องการหาคู่อะไรอย่างนั้นหรอก
แต่มีคนทักคนถามมาเยอะใช่ไหม
ก็แน่นอนเขาแม่ค้าออนไลน์หน้าตาดีใช่ไหม
ก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่าไหนจีบกันเข้ามาเยอะ
เอาอย่างนี้เลยสิบข้อ
เดี๋ยวโพสต์บ้างนี่ขอเงื่อนไขสองสามข้อ

เชื่อพี่ ข้อเดียว ข้อเดียวพอ ค่ะ ข้อเดียว
ให้ได้ก่อน เดี๋ยวไม่ทันเขียนมาสอน